สวัสดีค่ะ อัปเดตข่าวบันเทิงกับขวัญ เรือนขวัญขุนวงค่ะ
เริ่มกันที่คุณพ่อลูกหนึ่งอย่างแบงค์อธิกิจนะคะ
อยู่ก็มีข่าวเมาส์มาค่ะว่าคุณแบงค์นั้นทิ้งภรรยาให้เป็นซิงเกิลมัมนะคะ
ซึ่งงานนี้เจ้าตัวออกมาพูดเลยว่าไม่เป็นเรื่องจริง
ยังรักกันดีไม่คิดทิ้งกันไปไหนค่ะ ทำเอานักร้องนักแสดงหนุ่มแบงค์อธิกิจนั้นปรี๊แตกโพสต์ข้อความ
อินสตาแกรมส่วนตัวถึงกรณีที่ถูกผู้ไม่ประสงค์ดีค่ะ กล่าวหาว่าเจ้าตัวนั้นทิ้งครอบครัว
โดยให้ภรรยาสาวไอซ์นพัชรินเป็นคุณแม่เลี้ยงเดี่ยวไปซะแล้ว
ล่าสุดค่ะนักแสดงหนุ่มเผยว่าทีแรกที่รู้ข่าวนะคะไม่คิดจะโกรธเลยค่ะ
แต่พอพูดคุยกับภรรยาก็รู้สึกว่าไม่โอเคกับสิ่งที่เกิดขึ้น
เพราะทำให้ครอบครัวนั้นเสียหายจึงอยากจะวอนให้คนที่เผยแพร่ข้อมูล
รวมถึงคนที่รับสารช่วยไตร่ตรองเรื่องราวให้ดีๆก่อนจะส่งต่อ
พร้อมย้ำชัดเลยค่ะว่าครอบครัวของเขายังรักกันดี
ก่อนจะแง้มว่าอีก สอง ปีจะมีน้องคนที่ สอง อีกด้วยค่ะ ตอนแรกผมไม่ได้ไม่ได้รู้สึกอะไรขนาดนั้นครับ แต่ว่าพอพอมีมีคนรอบๆตัวเรามามาคอมเมนต์แล้วก็มีคนอื่นๆมาคอมเมนต์
แล้วก็ตัวไอซ์เองก็เริ่มโกรธอะไรเงี้ยพอไอซ์เริ่มโกรธเรารู้สึกว่าแบบเอ๊ะเรื่องแบบนี้มันไม่ควรจะเกิดในครอบครัวเราอะไรเงี้ยก็เลยอยากอยากแบบบอกให้ทุกคนได้รู้ว่าความจริงเป็นยังไงอะไรเงี้ยคุณพ่อก็ไม่ได้ว่าอะไรครับแต่ว่าส่วนใหญ่จะเป็นไอซ์มากกว่าไอซ์จะค่อนข้างโกรธเพราะว่าเพื่อนเขาจะมาถามเยอะอะไรเงี้ยบอกเขาว่าจริงๆแล้วเราก็เป็นครอบครัวที่ happy ดี
คือคนส่วนใหญ่ที่เขาตามไอจีเราทั้งสองคน
หรือว่าตามไอจีของลูกเนี่ยก็จะเห็นอยู่ว่าทุกคนยังอยู่ด้วยกันอย่างมีความสุขครับ

ผมว่า มีข่าวจะตกข่าวแบบแทงน้องคนที่สองเลยไหม โอ้โห

ก็อยากให้คนนี้โตขึ้นอีกนิดหนึ่งก่อนครับ
มีแพลนไว้เหมือนกันครับแต่อาจจะอีกสักสองปีอะไรอย่างนี้
แต่คุณแบงค์ก็ออกมายืนยันแล้วว่าตอนนี้ก็ยังรักกันดีอยู่ค่ะ